ท่านผู้ชมครับที่นครศรีธรรมราชมีคดีที่เจ้าของคาแคร์นะครับ
เป็นผู้ชายวัยสี่สิบปีถูกคนร้ายใช้ปืนยิงที่ศีรษะ
เสียชีวิตในบ้านพัก คนร้ายเนี่ยหลบหนีไปนะครับ ค่ะ
ตำรวจกำลังติดตามตัวอยู่นะครับ โดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ
ประมาณแปดโมงเช้านะครับบ้านหลังหนึ่งในซอยผู้พันเจริญตลาดท่าแพร
ตำบลปากภูนอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช ในบ้านเนี่ย
มีศพของนายศักดาพลสุวรรณวัชรากูลอายุสี่สิบปีเสียชีวิต
ไม่สวมเสื้อมีบาดแผลถูกยิงด้วยปืนขนาดเก้าม
มเข้ากลางศีรษะหนึ่งนัด เสียชีวิตอยู่ที่กลางบ้านนะครับ
ใกล้ศพมีปลอกกระสุนปืนเก้ามมตกอยู่หนึ่งปลอกนะฮะ
เจ้าหน้าที่ก็เก็บไว้เป็นหลักฐานนะครับ ส่วนในบ้านเจ้าหน้าที่ตรวจสอบแล้วไม่มีร่องรอยการต่อสู้นะครับ
แต่ประตูบ้านแล้วก็หน้าต่างถูกเปิดทิ้งเอาไว้ จากการสอบถามเนี่ยทำให้ทราบว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านของตัวผู้ตายเองคือนายศักดาพล
เขาเป็นเจ้าของกิจการคาแคร์นะครับแล้วอยู่บ้านนี้คนเดียวคาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสิบชั่วโมง
ก่อนที่จะมีผู้มาพบศพในเช้าวันนี้ เบื้องต้นตำรวจสันนิษฐานเอาไว้แบบนี้ครับ
คาดว่าคนร้ายต้องรู้จัก แล้วก็สนิทสนมกับนายศักดาพลผู้ตายนะครับ
ถึงขั้นน่าจะเข้ามานั่งคุยกันอยู่ในบ้าน แล้วคงจะมีปากเสียงทะเลาะกัน
หรือว่ามีปัญหาอะไรกันเคลียร์กันไม่ลงตัวคนร้ายก็เลยลุกขึ้นมานะครับ
แล้วก็ใช้ปืนจ่อยิงกลางศีรษะของนายศักดาพล ยิงไปหนึ่งนัดนะฮะเขาเสียชีวิตคาที่
แล้วคนร้ายก็หลบหนีไปนะครับ ที่ข้างศพของผู้ตายเนี่ย
ที่แถวแถวจุดที่เป็นบริเวณรองเท้าเนี่ยนะฮะมีอุปกรณ์เสพยาเสพติดตกอยู่ด้วยนะครับท่าน
นี่ฮะเหตุการณ์ตามการสันนิษฐานของทางตำรวจนะครับว่าเหตุการณ์น่าจะเป็นแบบนี้
คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐผู้สื่อข่าวของเราวันนี้ลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะครับ
มีตำรวจชุดสืบสวนสพเมืองนครศรีธรรมราชมาเก็บหลักฐานเพิ่มเติมด้วยนะครับ
ในบ้านเนี่ยมีอุปกรณ์เสพยาเสพติดตกอยู่ข้างรองเท้าด้วยนะครับ
ไม่มีร่องรอยการรื้อค้นสิ่งของอะไรเลยนะครับร่องรอยการต่อสู้ทำร้ายร่างกายไม่มีเลยนะครับ
ในบ้านเนี่ยเจ้าหน้าที่บอกว่ามีซองบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
ที่ผู้ตายไปซื้อเอาไว้นะตั้งอยู่ด้วยนะครับ
แล้วก็ญาติผู้ตายเองตอนนี้ก็มาล้างทำความสะอาดคราบเลือดไปหมดแล้ว
เพราะว่าตอนเช้าที่เกิดเหตุเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็มาเก็บหลักฐานไปหมดแล้ว
หลังจากนั้นญาติญาติเขาทราบข่าวเขาก็มาเขาก็มาทำความสะอาดบ้านไป
เราได้คุยกับสิบเอกสิทธิพรอายุห้าสิบแปดปีนะครับ
เป็นทหารสังกัดกองทัพภาคที่สี่ค่ายวัชิราวุธที่อำเภอเมืองนครศรีธรรมราช
เป็นพ่อของนายศักดาพลผู้ตาย
สิบเอกสิทธิพรบอกว่าเมื่อเช้า ก็กำลังจะเดินทางมาหาลูกชายที่บ้านนะ
บ้านหลังนี้ที่ลูกชายอยู่คนเดียวเนี่ยห่างจากบ้านของพ่อแค่ประมาณห้าสิบเมตร
พอมาถึงที่บ้านพบว่าลูกถูกยิงเสียชีวิตไปแล้วตอนนั้นนอนเสียชีวิตอยู่ที่หน้าห้องน้ำ
ส่วนใครจะเป็นคนทำหรือว่าลูกตัวเองมีความขัดแย้งกับใครที่ไหน
พ่อบอกว่าพ่อก็ไม่ทราบเหมือนกัน เพราะว่าลูกชายเนี่ยอยู่ที่บ้านหลังนี้คนเดียว
ก็มีงานก็คือทำงานล้างรถนะเป็นคาแคร์นะครับแล้วก็เลี้ยงไก่ใช้ชีวิตแบบไม่ค่อยยุ่งเกี่ยวกับใคร
ตอนนี้ยังไม่รู้เหมือนกันว่าสาเหตุอะไร ทำไมลูกถึงถูกยิงตาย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

จะมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเพราะว่าตัวลูกชายเองเนี่ย คือเป็นลูกเลี้ยงอะนะ แต่แม่เลี้ยงเขาบอกว่า ลูกชายเขานิสัยดีนะครับ
ตอนวัยรุ่นอาจจะมีคึกขนองบ้างนะจะมีเรื่องยาเสพติดบ้างนะครับแต่ว่าเอาจริงแล้วเนี่ยเขาเป็นคนนิสัยดีไม่ยุ่งเกี่ยวกับใคร
อยากให้เจ้าหน้าที่ติดตามตัวคนร้ายที่ก่อเหตุมาดำเนินคดีให้ได้ เพราะถือว่าพฤติกรรมในการก่อเหตุเนี่ยอุกอาจมาก
แล้วก็ที่อยู่ที่ตลาดท่าแพรด้วยทั้งสองฝั่งเลยนะฮะ
เพื่อดูเส้นทางการหลบหนีหรือว่าการเข้ามาที่บ้านหลังนี้ของคนร้าย
แล้วให้ไปตรวจสอบรอยเขม่าวดินปืนจากตัวเพื่อนสนิททุกคน
ที่รู้จักกับนายศักดาพลเพราะตำรวจเชื่อว่าคนร้ายเนี่ยต้องรู้จักกัน
คือต้องรู้จักกันถึงขั้นเข้ามานั่งคุยกันอยู่ในบ้านแล้วมีปัญหาอะไรกันก็เอาปืนยิงเขาตายเลย
ไม่อย่างนั้นเนี่ยมันต้องมีร่องรอยการงัดแงะการต่อสู้การลื้อค้นอะไรบ้างนี่ไม่มีเลย